ติดตามสถานการณ์น้ำมันที่รั่วลงทะเลระยองหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ว่าทิศทางของน้ำมันที่รั่ว

หลังจากที่ขึ้นชายหาดแม่รำพึงเมื่อวานนี้นะครับ

รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อัปเดตข้อมูลบอกว่ายังไว้ใจไม่ได้นะ
ยังไว้ใจไม่ได้นะครับจากเหตุการณ์นะฮะ
บอกว่าน้ำมันตอนนี้กระจายเป็นฟิล์มบาง
ต้องรอน้ำลงถึงจะพอประเมินได้
แต่เชื่อว่าตอนนี้คงเป็นคราบฟองน้ำมันมากกว่า
ที่จะเป็นน้ำสีดำเยอะเหมือนช่วงก่อนนะครับ
นอกจากนี้อาจารย์ทรยังบอกด้วยว่าได้เดินสำรวจหาดแม่พิมพ์
บอกได้ว่ายังไม่เห็นน้ำมันใดหาดขาวสนิทแล้ว

เอาแผ่นฟิล์มเอาอะไรไปเก็บไปกวาดไปอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ
น้ำทะเลวันนี้มันกลับมาเป็นปกติในแผ่นฟิล์มแบบนี้นะฮะ
ด้านของประธานเครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมระยองเปิดเผยบอกว่าขณะนี้ทิศทางของคราบน้ำมัน
มันลอยไปทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งออกทะเลเปิดก็ไม่น่าจะเข้าอ่าวพร้าวของเกาะเสม็ดด้วย

หางของมวลน้ำมันก้อนใหญ่เข้าพื้นที่อื่นของเกาะเสม็ดแทนด้วยนะฮะ
ส่วนบริเวณก้นอ่าวหาดแม่ลำพึงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
กลุ่มประมงพื้นบ้านเรือเล็กอวนปูก้นอ่าว

เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมรับมือคราบน้ำมัน
คาดว่าวันนี้จะเข้ามาบริเวณก้นอ่าวตรงนี้
เจ้าหน้าที่เขาต้องไปทำความสะอาดนะในน้ำนะ
โดยกลุ่มประมงพื้นบ้านเรือเล็กอวนปู
บอกว่าชาวประมงก็ยินดี ที่จะเสียสละเวลาตรงนี้นะครับ
ไม่ออกหาปูหาปลาแล้วต้องเอาขึ้นมาเกยชายหาดไว้ก่อน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะขจัดคราบน้ำมันออกไปให้หมดก่อนนะฮะ
ค่ะทีนี้ผลกระทบเราก็ต้องไปถามแม่ค้า

เขาบอกว่าราคามันปรับลดลงเลย
อย่างหมึกเนี่ยนะเมื่อก่อนโลละสามร้อยยี่สิบตอนนี้เหลือโลละสองร้อยแปด
อย่างปูม้าก็เหมือนกันค่ะจากโลละสี่ร้อยห้าสิบก็มาเหลือโลละสามร้อยบาทนะคะ
ราคาลงขนาดนี้คุณผู้ชมคิดว่าคนจะแห่ไปซื้อใช่ไหม
เปล่าเลยเขาบอกว่าขายไม่ค่อยจะได้เลยนะคะ

โอ้โหบอกกับทีมข่าวของเรานะด้วยความอัดอั้นตันใจค่ะ

โอ้โหคุณเครื่องรางของขังจากเกจิดังอะไรช่วยไม่ได้เลย

ขนาดมีนี่ประหลัดขิกท่อนใหญ่

เจ้าของท่อน้ำมันที่รั่วได้ออกแถลงการฉบับที่แปดนะครับ
ระบุว่ายินดีจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ทั้งระยะสั้นและระยะยาวแล้วก็พร้อมเปิดเรื่องร้องเรียน

ซึ่งผู้ได้รับผลกระทบสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์